ยังไงยังไง ก็คือแบบถ้าคบกันแล้วต้องไม่นอกใจอะค่ะ

แล้วมีผู้หญิงขายาวใส่สั้นมากเลย

ช่วย

มองได้แต่ต้องเมาส์กับเราด้วยอะ อ๋อ

ขาสวยกับเธอเยอะเลยนะดูดิอย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่ได้โอเค

ก็ชอบคนที่มีเสน่ห์อะค่ะ
คือผู้ชายมีเสน่ห์มันจะมันจะหล่อนิดหนึ่ง

แรกอะไรมันก็ดีอยู่ อ๋อ

รู้ความจริงแล้วตัดสินใจว่าคงไม่ใช่

ที่คบนานๆเจ็ดปีก็คือเริ่มมาประมาณสองปีแล้วค่ะ โอ้

ก็คือก็คิดแล้วว่าจะแต่งงานกับคนนี
แต่ว่าสุดท้ายคือเขานอกใจค่ะ
นี่แหละเป็นประเด็นที่มันเป็นเป็นแผลในใจมาก่อนเลย
ว่าไปนอกใจอะเราจับได้ป่ะใช่

เต๋เต๋มาเร็วเต๋เต๋

หน้าเลอ เธอน่ารัก

เพราะว่าคุณเป็นจุดโฟกัสครับ

เอ้ยมุกช่าง
ภาพลูกช่างภาพ เป็นไงเป็นไง เป็นไรเป็นไรเป็นไร หนูไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ ได้ไหมได้ไหม ไม่เขินไม่เขิน

ผมชกมวยมาคำว่าแพ้นี่ผมสะกดยากมากเลยนะครับ อ่า
แต่วันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมแพ้แล้ว

แพ้ตั้งแต่เจอสายตาคู่นี้แล้วครับ นี่
ถึงผมเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้นิดหน่อยนะฮะ

เจ้าตาเป็นนักต่อต้านไม่เชื่ออะไรหรอก

อันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ มีเงินเท่าไหร่หมดนะ
ต้องซื้อเป็นของตำแหน่งอาทิตย์ก็ก็ไม่ดีดิ
แต่เสาของเขาเนี่ยเส้นวาสนาเขา

หญิงอะให้เข้าฟ่างเก็บ
พูดถึงพูด เอาใหม่เอาใหม่
ถ้าได้มีเงินแล้ว เงินจะเอาไว้ให้ใคร เออ

โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ผู้ชายคนนี้นี่มันไหวพริบเหลือกินจริง

ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย อืม
อ่า อนาคต ของคุณเจ๋งเป็นไงครับ ว่าดูมือขวา

แล้วก็มีพุทธอยู่นี่เรื่องการเจรจาการพูดก็ดี

เส้นนี้บ่งบอกถึงพรสวรรค์ใช่ไหมพี่ติ๊ก พรสวรรค์มีพร

ใช่เป็นคนมีพรสวรรค์ใช้พรสวรรค์ให้เป็นประโยชน์

เส้นอาทิตย์ตำแหน่งเขาดีไอ้นี่ฉลาดโชคลาภเขาดีมาก

และเขาจะได้กลับคืนมาภายในห้า